รุ่นน้องจะไปทำร้ายรุ่นพี่ นะครับมีเรื่องกัน ค่ะ
รุ่นพี่ไหวตัว ไหวตัวดัก ดักเล่นซะก่อนเลย อืม
ไอ้ไอ้ที่ดักเล่นอะไรเบิร์ตกระทืบเหรอเปล่าครับยิงฮะนั่นนะครับ
นับได้สักสี่นัด กล้องวงจรปิดใกล้สะพานกลับรถในซอยรามคำแหงสามสิบเก้าแยกหนึ่งวังทองหลาง
บันทึกเสียงปืนได้ประมาณสักสี่นัดสามทุ่มสองสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีเสียงร้องตกใจของชาวบ้านตามมาด้วย
ตำรวจสนวังทองหลางนะครับเข้าตรวจสอบพบนายสุธิพงศ์ลีลาศอายุ ยี่สิบห้า ปี
ถูกยิงเข้าคิ้วซ้ายนะ ถูกเออ คิ้ว คิ้วข้างซ้ายนะครับแล้วก็ที่หลังนะครับจุดละนัด คิ้วเลยเหรอ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสสิครับนะครับอยู่บนมอเตอร์ไซค์เลยนะและที่เอวเนี่ยมีมีดยาวเหน็บอยู่ด้วย
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายนรพลโกมุพันธ์อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนของนายสุธิพงศ์
ถูกยิงเข้าหลังแต่ยังฝืนขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปถึงบ้านอยู่แถวลาดพร้าวนั่นแหละ
ก็โทรแจ้งกู้ภัยนะคุณผู้ชมนะให้พาส่งโรงพยาบาล
ตำรวจพบว่าผู้ก่อเหตุคือนายนัทธวุฒิอายุสามสิบสองปีมาดักยิงนะครับ
หลังจากก่อเหตุก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คนเขาหนีไป
เมื่อกี้เขียนว่ามารหัวใจแสดงว่าเรื่องผู้หญิงเหรอ?
คือเขาบอกว่าเป็นเรื่องนี้แต่ไอ้คนมีเรื่องกันบอกนักข่าวบอก
ไม่ใช่เรื่องนั้นมันเคลียร์จบไปแล้วนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ทีมข่าวครับทีมข่าวทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ใกล้กับจุดเกิดเหตุพบว่าสามทุ่มเจ็ดนาที
เจอผู้ชายต้องสงสัยสวมชุดสีดำน่าจะเป็นนัทวุฒินะ
เดินออกจากปากซอยรามคำแหงสามสิบเก้าผ่านวินผ่านวินปากซอย
แล้วก็นะครับเอามือเหมือนแบบ จับอะไรสักอย่างที่ที่หลังอะ
ไพร่หลัง อ่าแล้วก็กุมอะไรบางอย่างอยู่
แล้วก็เดินขึ้นไปบนสะพานข้ามคลองแสนแสบมีช่วงหนึ่งเห็นแสงไฟครับ
แสงไฟของมอเตอร์ไซค์อยู่บนสะพานนะครับตรงนั้นเนี่ย
คือตรงที่มีผู้ชายต้องสงสัยยืนอยู่มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งด้านล่างจะเห็นแสงไฟของมอเตอร์ไซค์ของผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคน
แล้วก็ถูกยิงไงยิงมาจากข้างบนอะกล้องวงจรปิดมุมนี้นะครับ
เป็นช่วงทางลงสะพานนะครับจะเห็นชาวบ้านเนี่ยตกใจหันมามองแล้วหาที่หลบกัน
กลัวจะโดนลูกหลง แฟนของสุทธิพงศ์คนที่ถูกยิงเข้าคิ้วอะนะครับ
เล่าบอกว่าโอ้โหนักข่าวนักข่าวแฟนหนูโคม่านะ
ตอนนี้อยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ
ก่อนเกิดเหตุคุณผู้ชมครับเธอกับแฟนเนี่ยไปเจอในนัทวุฒิผู้ก่อเหตุ
กับนางสาวลี่นางสาวลี่นี่เป็นเมียของนายณัฐวุฒิในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ถือไม้มาทำร้ายนายสุธิพงศ์
จากนั้นสุธิพงศ์แฟนของเธอก็โทรตามเพื่อนเลยโทรตามนรพลจะไปดักเอาคืน
แต่นัทธวุฒิเนี่ยมาดักซุ่มยิงซะก่อนนะครับ
ทั้งหมดนะครับมาจากปัญหาชู้สาว
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแฟนของสุธิพงศ์คนโดนยิงหัวเล่านะ

นางสาวลี่ที่เบิร์ตบอกแฟนนัทวุฒิเกาะผู้ก่อเหตุเนี่ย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

แต่ครั้งนี้เนี่ยน่าจะมาจากกลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บตามมาหาเรื่อง
ตั้งแต่ช่วงสงโอ้โหแค้นนานนะ
แต่ช่วงสงกรานนะครับ
ทั้งสองฝ่ายด่ากันไปด่ากันมาตอนนี้เครียดเหลือเกินเนี่ย
ผัวหนูอยู่ไหนก็ไม่รู้แฟนหนูอยู่ไหนก็ไม่รู้

ครั้งสงการเคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง

แล้วก็ฝั่งนี้เขาก็เล่นสงการกันอยู่ข้างนอก
แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าทางนู้นพูดอะไรหรือเปล่า
แล้วแฟนหนูก็ไปพูดไม่ดีกับเขา

หนูคิดว่าที่แฟนหนูไปตีเขาก็น่าจะเป็นเพราะเรื่องนี้
แต่เรื่องที่ว่าเป็นชู้สาวกัน

แต่เราไม่ได้เราจบกันไปไม่เคยได้ติดต่อไม่ได้อะไร
ตำรวจสนวังทองหลางก็เอาคนขี่วินนะนะนะครับ
ในพื้นที่เนี่ยแล้วก็มีญาติผู้ได้รับบาดเจ็บ
พยานแวดล้อมมาสอบปากคำคาดว่า
นายนัทธวุฒิน่าจะหนีไปบ้านพ่อที่อ่างทองนะ